มีเรื่องของชายคนหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ
ชื่อว่านายสาคอนสาชีวะอายุสี่สิบสี่ปีเป็นชาวจังหวัดศรีสเกต
เมื่อสิบแปดพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยญาติได้รับแจ้งจากสนนางเลิ้ง
บอกว่าให้มารับศพที่กรุงเทพคุณเขียนมาสอน
เพราะว่ามีคนถูกพบมีคนแจ้งว่าพบกลายเป็นศพ
คือบวมอืดเลยอยู่ในห้องพักเมื่อสิบแปดพฤษภาคมนะ
เสียชีวิตจากการติดเชื้อในทางเดินอาหาร
ญาติรับศพกลับมาที่บ้านศรีสะเกด เผาชาปนกิจเรียบร้อย
ปรากฏว่าเมื่อค่ำของสองวันที่ผ่านมา
นายสาคอนสาชีวะ อายุสี่สิบสี่ปี กลับมาที่บ้านครับ
คนที่บ้านก็ตกใจสิจัดงานศพไปแล้วเผาศพไปแล้ว

กลับมาที่บ้านบอกว่าผมยังไม่ตาย

น่าจะเป็นชาวพม่าที่ขโมยบัตรประชาชนผมไป
เพราะว่านายสาคอนสาชีวะเนี่ยบอกว่าตนเนี่ยไปทำงานเป็นลูกเรือในเรือประมง

ไปทำงานบนเรือประมงแล้วถูกเพื่อนคนงานชาวพม่าเนี่ย
แย่งเอาบัตรประชาชนไปนะครับ
ก็เลยไปแจ้งความไว้ทำบัตรประชาชนใหม่ที่อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วก็ขึ้นเรือไปทำงานบนเรือประมงนานปีกว่า

แล้วญาติก็ได้รับแจ้งเมื่อสิบแปดพฤษภาคมนะครับ
จากสนนางเลิ้งบอกว่าให้มารับศพนายสาคอนหน่อยที่กรุงเทพที่คณะแพทยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะครับ
เพราะว่าเสียชีวิตแล้วก็เอาไปชนะสูตรเรียบร้อยแล้ว
เสียชีวิตด้วยโรคติดเชื้อในทางเดินอาหาร
มีใบมรณบัตรของสำนักงานทะเบียนท้องถิ่นเขตพระนครออกให้เรียบร้อย
คือญาติที่ไปรับศพในวันนั้นนะสิบแปดพฤษภาคมเนี่ย
บอกว่าตอนไปรับศพเจ้าหน้าที่ก็เปิดศพให้ดูนะคุณเขียนมาสอน
แต่ให้ดูแถวช่วงหน้าอกคือมันเริ่มบวมแล้วมันอืดหมดแล้วคือมันก็ไม่ได้มีสภาพน่าดูอะไรหรอกนะครับ
แต่ก็ผิดสังเกตอยู่เรื่องหนึ่งก็คือที่ฟันฟันมันยื่นออกมา
แต่ว่าสาครเนี่ยเขาฟันหล่อข้างหน้า

แต่เขาก็ยืนยันว่าเป็นนายสาคอนจริงเพราะว่ามีบัตรประจำตัวประชาชนอยู่ที่ตัว

เจ้าหน้าที่บอกว่าไอ้ฟันที่มันยื่นออกมามันความจริงเขาฟันเหรออาจจะเป็นเพราะว่ามันขึ้นอืดก็ได้

ไม่ว่าแต่ผมไปขอระงับบัตรที่อำเภอครับ แล้วผมก็ทำบัตรใหม่ขึ้นมาครับ
เวลาผมกลับมาถึงบ้านครับ แล้วก็แจ้งว่าผมตายแล้วผมก็
รู้สึกเสียใจมาก เพราะว่า ผมนั้นยังไม่ตายแต่ว่า
ที่ทำไว้นั้นผมตายแล้วครับแล้วผมดีใจมากครับ
ที่ได้มาถึงบ้านครั้งนี้ครับเพราะว่า
ผมไม่คิดว่าผมจะผ่านงานกรุงเทพมาได้ ผมว่า
ขอพ่อบารมีหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
แล้วก็ พระท่านนนคูณทุกท่านที่ให้โอกาสผมได้มีชีวิตอยู่ครับผม
นี่ไงนายสาคอนฟันหล่อจริงฟันด้านหน้าค่ะ
พี่เขาก็เลยมีทั้งเรื่องเสียใจแล้วก็ดีใจค่ะ
พี่ก็เลยสีหน้าแววตาออกมากลางหน่อย
เสียใจที่กลับมา เสียใจที่ว่าหาว่าผมตายแล้ว
แต่ก็ดีใจที่ผมเออผมก็ยังไม่ตาย
แต่พี่สาคอนค่ะ พี่สาคอนมีปัญหาแล้วล่ะ ทำไมฮะ

หัวหน้าส่วนงานสิทธิประโยชน์สำนักงานประกันสังคมจังหวัดศรีสะเกดเขาออกมาบอกแบบนี้ค่ะ
พอพี่สาคอนตายนะตายแบบครอบครัวนึกว่าตายเนี่ยนะ
ครอบครัวเขาก็ไปเอาเกี่ยวกับเงินค่าทำศพเงินค่าสงเคราะห์การเสียชีวิต
ค่าบำเน็ตชราภาพจากสำนักงานประกันสังคมไปแล้วไง

คือ ยี่สิบแปด พฤษภาคมเนี่ยแม่ของพี่สาครนี่แหละ
เอาเอกสารการเสียชีวิตของพี่สาคอนไปให้เจ้าหน้าที่
ก็รับเงินมาค่าทำศพเนี่ยสี่หมื่นบาท
ค่าสงเคราะห์การเสียชีวิต สองหมื่นหนึ่งพัน บาท
ค่าบำเน็ตชราภาพ สองหมื่นแปดพัน บาท รวมแล้ว แปดหมื่น บาท โอ้ไม่
เอาไปแปดหมื่นแล้วแต่พี่สาคอนยังไม่ตาย
ทางญาติต้องเอาเงินไปคืนนะคะ
ต้องคืนเงิน แปดหมื่น บาทเนี้ยให้กับสำนักงานประกันสังคมนะคะ กรณีนี้นะคะนายสาครก็ได้มา
ตนว่าตัวเองไม่ได้มาเสียชีวิตนะคะทางสำนักงานประกันสังคมจังหวัดศรีสะเกษนะคะก็คงจะต้องเอ่อ ขอเรียกเอ่อเงินคืนจากนางศรีนะคะว่า ซึ่งเป็นที่ เป็นผู้ที่มาขอรับเนี่ยนะคะคืนกับสำนักงานประกันสังคมเข้าสู่กองทุนประกันสังคมนะคะนางศรีไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับนะคะก็คือต้องคืนเงินกับสำนักงานประกันสังคม
ส่วนตรงนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือต้องต้องเรียกนางสีเนี่ยนะคะ
มาคุยกับทางสำนักงานประกันสังคมนะคะ
ว่าสามารถที่จะ คืนให้กับทางสำนักงานประกันสังคมมากน้อยได้เท่าไหร่นะคะ
นางศรีก็คือแม่ของพี่สาคอนนี่แหละครับ
แม่ไปติดต่อขอรับเงินเพราะว่าลูกชายตายก็จะมีค่าอะไรต่าง
แต่ค่าทำศพนี่มันก็ต้องใช้ไปแล้วไงจัดงานศพไปเรียบร้อยแล้ว
ไม่รู้ว่ายังเหลือเท่าไหร่อะไรยังไงหรือว่าจะเหลือครบหรือไม่เหลือแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะเจ้าหน้าที่สำนักงานประกันสังคม
จะทำหนังสือไปถึงแม่ของนายสาคอนนะคะ
เพื่อที่จะชี้แจงว่าต้องคืนเงินนะแปดหมื่นบาทนี้
แต่ถ้าใช้ไปแล้วไม่มีเงินคืนทำยังไง
ก็จะต้องเซ็นหนังสือรับสภาพหนี้กลายเป็นหนี้ซะเลยเนี่ย
แล้วก็ ต้องผ่อนชำระเป็นงวดๆไปเนี่ยค่ะครับ

ก็กลับมาแล้วอะกลับมาบ้านแล้วตายอีกไม่ได้แล้ว